คราวนี้ความคืบหน้าของเหตุการณ์
ต่อเนื่องจากเหตุระเบิดพื้นที่ภาคใต้แล้วก็เหตุวางเพลิง
ที่เกิดขึ้นหลายจุดในพื้นที่ภาคใต้เหมือนกันนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่นครศรีธรรมราชมีการออกหมายจับไปแล้วหนึ่งคน

ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตำรวจตอนแรกบอกว่าก็มั่นใจว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่พอดูหลักฐานต่างไปแล้ว
ก็อาจจะมีการส่อแววว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องไปซะทั้งหมด
เรื่องนี้ต้องขยายนะครับล่าสุดครับคุณผู้ชมวันนี้
ตำรวจขออำนาจสารทหารนะครับออกหมายจับนายสักกรินเพิ่ม
ว่าเกิดการวางเพลิงเป็นลักษณะการวางเพลิงแบบไม่ธรรมดา
ขณะที่ในวันนี้ทหารจากมธบสี่สิบเอ็ดนั้น
ก็ส่งตัวนายสักกรินให้ตำรวจรับตัวไปดำเนินคดีแล้วด้วยนะครับ
โดยทหารพระธรรมนูลจากมณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ครับ
ค่ายวชิราวุฒิอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำตัวในสักกรินคฤหัสถ์ผู้ต้องหาในคดีวางเพลิง แบบแสวงเครื่องนะครับ
โดยใช้วิธีการก็คือใช้ระเบิดวางเพลิงแบบแสวงเครื่อง
นำไปส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อให้ตำรวจนั้นสอบปากคำดำเนินคดีในข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์
และความผิดเกี่ยวกับมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครอง
ขณะที่พันเอกอภินันสุวรรณสมพงศ์นะครับ
หลังเกิดเหตุเผาห้างสรรพสินค้า
ทางห้างสรรพสินค้าเองนั้นก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในห้าง
โดยตรวจสอบย้อนหลังไปถึงวันที่ สิบ สิงหาคม
พบว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพผู้ต้องสงสัยสองคนเอาไว้ได้ครับ
คนนี้ลักษณะก็คือสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
และสวมหมวกแก๊ปเพื่ออำพรางใบหน้าด้วย
คนนี้เขาก็เดินวนเวียนครับอยู่บริเวณจุดวางสินค้าประเภทขนมหลายครั้ง

และเริ่มลงมือวางซุกระเบิดเพลิงแบบแสวงเครื่อง
มาตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคม ก่อนจะเกิดเหตุ สาม วัน
และจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวนะครับ
ทำให้มั่นใจว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนนั้น
เป็นคนก่อเหตุในครั้งนี้อย่างแน่นอน

ขณะที่หัวหินครับความคืบหน้าในการสืบสวนคดี
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุระเบิดนะครับ
ในเทศบาลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
บริเวณโซนบาเบียด้านหลังวัดเทศบาลหัวหิน

พร้อมทั้งประชุมเร่งรัดชุดสืบสวนในการทำคดีด้วย
โดยเบื้องต้นเปิดเผยว่าเหตุระเบิดที่หัวหินนั้น

พบว่ามีผู้กระทำความผิดไม่ต่ำกว่าสองคน

มีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่อื่นหรือไม่
เพราะอยู่ในสำนวนการสอบสวน
มั่นใจว่าสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้อย่างแน่นอนครับ
รวบรวมหลักฐานให้มันชัดเจนนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นห่วงเรื่องผู้บาดเจ็บ นะฮะท่านท่านเป็นชาวต่างประเทศซะหลายคน ต้องขอสืบล่วงหน้านะฮะ ต้องรีบดำเนินการ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นยังยืนยันนะครับ

เหตุเพลิงไหม้ในเจ็ดจังหวัดภาคใต้

โดยคนร้ายร่วมกันก่อเหตุกระจายไปในหลายจังหวัด
ซึ่งตำรวจเองก็จะเร่งขยายผลให้ถึงตัวผู้ที่สั่งการ
และยืนยันว่าถ้าหากพบผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ระดับใดก็ตามแต่

และหากพบว่าหลักฐานเชื่อมโยงถึงใคร
จะรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับ

จะเดินทางเข้าตรวจสอบสำนวนทุกคดี
และยื่นคำร้องขอหมายจับด้วยตัวเอง

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ